การที่พักเพื่อไทยมีเป้าหมายแลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งครั้งนี้
ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งมาจากแต้มต่อ สองร้อยห้าสิบ สว.
ที่เป็นผลผลิตมาจากกลุ่มอำนาจเก่า
เป็นการได้เปรียบที่จะทำให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองและการบริหารประเทศ
เกี่ยวกับเรื่องนี้การเมืองวงเล่าไทยรัฐออนไลน์ได้คุยกับนายณัฐวุฒิใสเกลือ
ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยในหลายประเด็นที่ควรสงสัย
ก็จะได้รับการคลี่คลายว่าพักเพื่อไทยจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้
เราต้องการสิ่งที่เรียกว่าแลนด์สไลด์
หมายความว่าได้สสเข้าสภาเกินกึ่งหนึ่ง
ขณะนี้ตั้งเป้าหมายที่ สามร้อยสิบ ที่นั่ง เป็นเรื่องยากมากๆนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังเจออยู่เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายสักก้าวหนึ่งอยู่แล้ว
ดังนั้นการตั้งเป้าหมาย สามร้อยสิบ ที่นั่ง แม้ว่ายากแสนยาก
แต่ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ไปถึงให้ได้
ไม่งั้นมันไม่มีหลักประกันที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้
แม้ว่าโพลหลายสำนักจะมีผลออกมาในทิศทางเดียวกัน
ว่าพักเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้
แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นการการันตีว่าหลังการเลือกตั้งเสร็จสิ้น
พรรคเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาล
อย่างน้อยก็มีบทเรียนมาแล้วจากการเลือกตั้งปี สองพัน
ที่ชนะการเลือกตั้งแต่เจอการใช้แท็กติกจนต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
กระแสมันจะดียังไง ไม่ว่าโพลแต่ละสำนักมันจะชี้เป็นทางบวกขนาดไหน การทำงานของเรา ซอยเท้าไม่ได้ ชะล่าใจไม่ได้ ยิ่งโพลมันดีกระแสมันบวก ยิ่งต้องทำงานหนัก มันต้องเอาคะแนนเกินครึ่งของเพื่อไทยไปสะกดสวสองร้อยห้าสิบคน ออืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ย่าให้ดิ้น อย่าให้พยายามไปยกมือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตร

หากดูตัวเลขสามร้อยสิบที่เปรียบเสมือนเป็นสมการทางการเมือง
จำนวนนี้อาจยังไม่ใช่ตัวเลขที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เพราะหากพักเพื่อไทยจะผ่านจุดที่เรียกว่าสบายใจ
อย่างน้อยต้องได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
แล้ว สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงจะมาจากไหน
ถ้าเพื่อไทยเกินครึ่งผมเชื่อว่ารัฐบาลพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิม
รวมกันได้เกิน สามร้อย ที่นั่ง
เกิน สามร้อย ที่นั่งใน ห้าร้อย จากสภาผู้แทนราษฎร

แต่ถ้าทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คิด
แล้วหากต้องเอาพรรคพลังประชารัฐมารวมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรัฐบาล
จะมีความเป็นไปได้แค่ไหน
ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดการสมยอมกันแบบนี้ได้

จะมาเป็นลูกน้องคุณอุ้งอิงเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะ

เขาจะพยายามกันอย่างถึงที่สุด
ในการตั้งรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร
และพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบัน จะจับมือกัน
ผมไม่เชื่อว่าสองปสามปเขาจะแตกกันจริง
สิ่งที่นายนัทธวุฒิแสดงความเห็นมานั้น
จะทราบคำตอบชัดเจนหลังวันที่สิบสี่พฤษภาคม

หรือจะพลิกผันเป็นอย่างอื่นอีกไม่นานจะได้รู้